ไปเที่ยวกันมาพอหอมปากหอมคอกันแล้ว ถึงเวลาออกตามหาเมนูเส้นนานาชาติที่ไม่ควรพลาดในจังหวัดเชียงใหม่กันแล้วล่ะค่ะ
ร้านแรกของวันนี้จะเป็นร้านอะไรต้องยกให้เป็นหน้าที่ของไอ้น็อตเขาแล้วละเจ้า
จังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็นจังหวัดที่มีผู้คนหลากหลายเชื้อชาติมาอาศัยอยู่นะครับ
แต่ละเชื้อชาติเนี่ยก็จะมีเส้นประจำชาติของเขานะครับผม
วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักเส้นประจำชาติของชาวจีนยูนานครับ
เส้นนี้ก็มีชื่อว่าเส้นปลาปลาจะเอาไปทำเมนูอะไรได้บ้างนะฮะเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
ความเป็นมาของเส้นปาปาที่อยู่คู่กับชาวจีนยูนานมานับร้อยปีนี้นะคะ
มีตำนานเล่าขานตั้งแต่ยุคสมัยที่การคมนาคมยังไม่สะดวกสบาย
ชาวจีนยูนานจึงใช้การเดินเท้าเพื่อไปค้าขายอย่างที่ต่าง
และจะพกพาเสบียงอาหารติดตัวไปด้วย
โดยอาหารที่นำไปด้วยนั้นนะคะจะทำมาจากข้าวดอยหรือข้าวที่ปลูกบนพื้นที่สูง
โดยข้าวชนิดนี้จะไม่มีการขัดสีเมล็ดสั้นนำไปตำจนเหนียวจับตัวกันเป็นก้อน
แล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นปิ้งให้สุกและมีกลิ่นหอมก่อนจะรับประทาน
เพื่อคลายหิวระหว่างการเดินทางค่ะ
แต่ต่อมาชาวจีนยูนานนะคะได้พลิกแพลงนำก้อนแป้งมาหั่นเป็นเส้น
แล้วไปลวกให้สุกรับประทานกับน้ำซุปใสเคี่ยวด้วยกระดูกวัว
และพัฒนานำมารับประทานกับน้ำแกงข้าวซอยจนเป็นเมนูปลาปลาซอย
ที่เล่าเส้นเป็นเรื่องพามาเรียนรู้เรื่องราวในวันนี้นั่นเองค่ะ

วันนี้มาตามหาเมนูที่ชื่อว่าปลาปลาที่นี่มีไหมครับ

ทำจากข้าวเป็นเมนูของที่ไหนเนี่ย

คือสมัยก่อนเนาะคนแก่เขากินกันแล้วเราก็ เห็นมาตั้งแต่นั้นมา

กินเหมือนน้ำข้าวซอยก็ได้ เป็นน้ำซุปก็ได้
คือที่ยูนานเขาก็กินกับข้าวซอยเหรอ

กินได้ทุกเวลาเป็นแทนข้าวก็ได้
เดี๋ยวขอดูหน่อยนี่นี่คือเส้นปลาปลาเลย นี่คือเส้นปลาปลาทำจาก ก็คือ ค่ะค่ะ ข้าว

ก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ ข้าวดอยเรานี่แหละก๋วยเตี๋ยวนี่คือเส้นบ้านข้าวบ้านเราไง อันนี้คือข้าวของบนดอยไงข้าว มูเซอร์อะข้าวมูเซอร์ อืม ข้าวบน ข้าวมูเซอร์มันต่าง

ธีการทำทำไงรู้ไหม นึ่งข้าวให้สุก นึ่งข้าวให้สุก สมัยก่อนใช้อะไรครกสมัยก่อนที่ใช้เหยียบตำ ไอ้ครกใหญ่ๆใช่ไหมเป็นไม้ไม้ใช่
ไงคนเสร็จแล้วก็เอามาทำเป็นก้อน ให้มันเย็นแล้วถึงจะหั่นนี่แหละ ทำเป็นก้อน

ซุปได้ไหมน้ำซุปหน้าตาเป็นยังไง อันนี้น้ำซุป เปิดเลย อันนี้น้ำซุปสำหรับน้ำใส ในนี้ใส่อะไรบ้างครับ กระดูกอะไรกระดูกวัว อ๋อ อันเนี้ย อ่าน้ำซุป น้ำใสใช่ กระดูกเนาะ กระดูกวัวเพราะว่าเป็นอิสลามไง
มันเดือดเสร็จแล้วมันจะมีปวกขึ้นใช่ไหมคุณก็ตักปวกทิ้งก่อนครับพอมันสะอาด
แล้วคุณก็ใส่เกลือใส่ขิง ทุบหน่อยนะขิง แล้วก็ใส่เม็ดนี่ค่ะ เม็ดชะกอ เรียกต้มทับ ใส่ขิง ทุบขิงนะ เม็ดอะไรครับ ชะกอ

เมล็ดชากอที่ป้าประภัยพูดถึงนี้นั่นก็คือเมล็ดชะโก

มีคุณสมบัติดับกลิ่นคาวของเนื้อสัตว์
หรือจะนำไปเคี่ยวในน้ำซุปก็จะเพิ่มกลิ่นหอม
รับประทานแล้วยังช่วยขับลมอีกด้วย
สมุนไพรชั้นดีที่ป้าประภัยแนะนำแบบนี้

จะลองนำไปใช้ป้าเขาก็ไม่ห่วงนะคะ
มาดูน้ำข้นกันบ้างน้ำข้น

ใช่แล้วก็ใส่เกลือนิดนึงเนี่ยค่ะ

แล้วก็มีแกงอีกเอาไหนดูแกงหน่อยแกง

แกงเนื้อแกงเนื้อวิธีการทำนี้ทำยังไงครับ
อันนี้เหรอเวลาทำก็มีพริกนะมีขิง

ผัดแล้วเอาเนื้อล้างให้สะอาดหั่นให้ให้เรียบร้อย
หยัดน้ำให้เรียบร้อยแล้วก็มาผัดด้วยกันไง

เรื่อยให้มันน้ำแห้งแล้วก็เอามาตุ๋น

ถึงจะออกมาเป็นแบบนี้สามชั่วโมง

นานนิดนึงเนี่ยเห็นให้มันลอยขึ้นมาอย่างนี้นะคะ
ให้มันลอยอย่างนี้ อ่าฮะ อ่าแล้วมันก็จะนิ่ม อ่าแล้วก็ใส่ผักแล้วแต่คุณจะชอบนะ
แต่ป้านี่ขายป้าใส่ถั่วงอกหน่อยนึง

ใส่ผักลวกอีกนิดนึงให้ผักสุกหน่อยนึง
เสร็จเรียบร้อยอ่านี่เป็นเส้นปลาปลาแล้วไงต่อ

ใส่แกง เอาแกงเนื้อน้ำใส เราก็ใส่เนื้อเข้าไป แล้วไง แกงเนื้อใช่ไหม จ้าได้เลย

ชีนิดนึง กระเทียมเจียว

เดี๋ยวทำน้ำข้นอีกจานหนึ่งเดี๋ยวไปนั่งรอนะจ๊ะโอเค
พร้อมแล้วสำหรับปลาปลาน้ำใสแล้วก็น้ำข้นนะครับ
วิธีการรับประทานทำยังไงครับคุณป้าครับ
ถ้าชอบเปรี้ยวก็บีบมะนาว อะบีบมะนาวอันนี้บีบมะนาวหน่อย
อืมบีบมะนาว ถ้าเผ็ดใส่นี่เหรอ ชอบเผ็ดไหมถ้าเผ็ดใส่พริกน้ำมัน พริกน้ำมัน
นี่ก็ใส่ได้ ใส่ได้นะใส่ไปใส่ไปนี่คือเครื่องเคียงที่เราทานด้วยกัน
ถูกไหมครับ คลุกเข้าให้เข้ากันอันนี้ก็คือเส้นปลาปลานี่นะฮะ ลองชิมดูก่อน
เป็นไงอร่อยไหมนิ่มไหม
มันเหนียวเหนียวนุ่มนุ่มเนอะ แตกต่างจากข้าวซอยที่เราทานปกติเลย ใช่ ใช่
ข้าวซอยปกติเส้นลักษณะเส้นก็เหมือนบะหมี่ธรรมดา แต่อันนี้อร่อยกว่านะ ใช่
ชอบอันนี้มากกว่าเวลาเคี้ยวแล้วมันจะมีมีความเหนียวหนุบเหนียวหนุบเหนียวหนุบอย่างนี้ ใช่ใช่
เออดีกว่าแล้วก็รสชาติก็คล้ายข้าวซอยเหมือนกัน อิ่มกว่าด้วยใช่ไหมอยู่ท้องกว่า และอิ่มกว่าด้วย ข้าวอะ

เนื้อนิ่มมาก แล้วก็ตัวกะทิก็มีความมันแล้วก็ความหอมของตัวเครื่องที่เป็นเครื่องสมุนไพรต่างๆของน้ำข้าวซอยนี้โอ้เรียกได้ว่า อ่า
เป็นประสบการณ์การรับประทานข้าวซอยแบบใหม่เลยแบบดั้งเดิมจริงอร่อยกว่าข้าวซอยปกติทำไมคนไม่ค่อยทำกันเลยอะ
เขาก็ไม่ค่อยจะรู้จักกันเนอะแต่เดี๋ยวนี้มีขายเยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวนี้เริ่มมีขายแล้วอันนี้เราพูดถึงตัว เครื่องเคียงกันก่อนผักกาดดองนี่ทำยังไงอะ ผักกาด
ก็เอาผักมา ดองไง แล้วก็ใส่เกลือใส่น้ำตาลใส่พริกเงี้ย อ่าใช่ ครับ เห็นมีใส่พริกด้วย
นี่คือสูตรดั้งเดิมเลยป่ะ ใช่ค่ะ
อาหารนี่มันมีมากี่ปีแล้วคุณป้าทราบไหม โอ้ยเยอะแล้วเยอะนานแล้วตั้งแต่ป้ายังไม่เกิดแล้วมั้ง
แต่ไม่ได้ทำเป็นกะทินะเราทำกินเป็นน้ำซุป พูดถึงร้านคุณป้ากันแล้วคุณป้าชื่อร้านอะไรอะ
ไม่มีชื่อร้าน ไม่มีชื่อร้านเลยเหรอ เปิดมานานหรือยัง เขาก็เรียกว่าป้าประไพ
ป้าประภัยร้านป้าประภัยนี่เปิดมานานยังเปิดมากี่ปีแล้ว
ถ้าเปิดนี่นานแล้วแต่ป้าย้ายไปย้ายมามาอยู่นี่สามสิบกว่าปีแล้ว
ถ้าเปิดตั้งแต่ครั้งแรกที่เปิดร้านนี่กี่ปี ตอนนั้นอยู่แม่สายขายให้กับคุณแม่คุณยาย อืม
แล้วก็ย้ายมาเชียงใหม่ก็มาขายให้คุณยายอีก แล้วก็พอคุณยายเสีย อืม
แต่งงานก็มาขายเป็นของตัวเองเนี่ย รวมรวมแล้วกี่ปีทั้งหมด ห้าสิบกว่าปีแล้วมั้ง
แล้วเราไปได้สูตรการทำมาจากไหนอะ ก็ของดั้งเดิมอะเนาะ
คุณตาคุณยายเขาขายมาต้มเป็นน้ำซุปน้ำซุปเนี่ยแล้วพอทีหลังมา
ก็มีข้าวซอยมาเราก็เลยมาดัดแปลงว่าเอานี้มาทำข้าวซอยด้วยก็
จริงแล้วไอ้ตัวนี้เรามาดัดแปลงทีหลัง
ใช้เส้นปลาปลามาทำในข้าวซอย อ่า
นี่เป็นยุคหลังหลังแล้วค่ะความนิยมเส้นปลาปลาในจังหวัดเชียงใหม่นี่เป็นไง
คนให้ความนิยมมากไหม เยอะเยอะค่ะเพราะว่าคนจีนเยอะไง
คนไทยก็กินกันเหมือนกัน อยากจะมาทานร้านคุณป้าประภัยเนี่ย
มายังไงตั้งอยู่ตรงไหน ลงสะพานนวรัฐใช่ไหม
ถ้ามาทางโน้นก็เลี้ยวเลี้ยวซ้ายเนอะอืม
เลี้ยวซ้ายแล้วก็มาถึงกู๊ดวิวแล้วก็เลี้ยวขวา อันนี้เขาเรียกว่าหน้าวัดเกตซอยหนึ่ง
นะครับผมอะวันนี้ขอบคุณคุณป้าประภัยมากๆนะครับผม ค่ะ
ตอนนี้เราให้เวลาคุณน็อตจัดการกับข้าวซอยเส้นปลาปลาทั้งสองชามให้เรียบร้อยกันก่อนแล้วกันค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา on tour กันที่จังหวัดเชียงใหม่กันต่อ รอสักครู่นะเจ้า